แต่นี่เข้าไปสักใกล้เลยอะ ก็ต้อง
จอดรอเขานั่นแหละแต่ นี่รัศมี แต่มันจอดรอใกล้ไปนิดนึงอะ
เลี้ยวตรงนี้เลย มันใกล้ไปหน่อยอะค่ะแล้วรถใหญ่บางทีเขามองไม่เห็น
มองรถเล็กไม่เห็นมันเป็นจุดอับสายตาด้วยอะไรด้วยนะคะ
แต่นี่ โชคดี ที่ที่พอเขาเหยียบแล้วแต่คนคนที่มาคอมเมนต์แล้วก็ดูคลิปเนี่ยบอกว่า โอ้ โห
จนถึงขณะนี้เขาก็ เออเขาก็อยู่อย่างนั้นอยู่นะ ยังยังอยู่ที่เดิม
ใช่ค่ะยังอยู่ที่เดิมไม่ไม่ถอยหนีไปหรือแบบก็ค้างอยู่ตรงนี้
ว่าตกใจทำอะไรไม่ถูกก็ไม่แน่ใจ แต่โชคดีที่คนขับรถเนี่ยเขา
น่าจะได้ยินเสียงแล้วเขาหยุดแล้วแต่จังหวะถอยหลังเขามองซ้ายแน่นอนใช่ไหม
ต้องระวังนะคะ ต่อให้มองขวาเขาก็รัศมีของกระจกข้างก็คงจะไม่เห็น
เป็นมุมที่อาจจะมองไม่เห็นจริงจริง ค่ะจอดใกล้เกินไปหน่อยครับ